และนี่ก็คืออีกหนึ่งความเชื่อเรื่องของการขอฝนค่ะแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนก็จะมีความเชื่อแตกต่างกันไป
ที่นี่เขามีความเชื่อในการขอฝนแบบไหนไปดูค่ะ ไปกันที่ศาลปู่ตาเจ้าบ้านค่ะ
ตั้งอยู่ภายในกู่ปราศาสตร์บ้านเมืองปราศาสตร์ตำบลเมืองปราศาสตร์อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ทุกทุกปีชาวบ้านจะมาที่นี่เพื่อขอฝนและจะนำสิ่งนี้มาก็คือประหลัดขิกค่ะ
ประหลัดขิกที่เอามาถวายสารเจ้าปู่ตาแห่งนี้เขาเชื่อว่าจะช่วยโดนบันดาลให้ฟ้าฝนตกลงมาได้
ชาวบ้านคนหนึ่งคือคุณลุงสมเจตจงรับกลางอายุห้าสิบเก้าปีก็บอกเล่าว่า
กูปราศาสตร์และประหลัดขิกที่อยู่บนศาลแห่งนี้นะคะเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมาช้านาน
สมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าประหลัดขิกจะสามารถปกปักรักษาคุ้มครองชาวบ้านให้ตลอดปลอดภัย
ตั้งแต่มีการสืบสารพิธีบวงสวงไหว้สารปู่ตาเจ้าบ้านและดูแลประหลัดขิก
บูชาประหลัดขิกเนี่ยก็ฝนตกต้องตามฤดูกาลทุกปี
นะก็เป็นความเชื่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะของชาวบ้าน
เหนือจากการใช้ประเพณีการแห่นางแมวในการขอฝน
ก็มีเรื่องของการบูชาประหลัดขิกแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ